ฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกอ
นะพี่อยากมีเสื้อใหม่

กลับมายามน้ำใจ
หากหามาได้
แต่อย่าให้สวยเกิน
ก่อนร้องบอกแหมสบายแต่ตอนร้องกดดันไหมจ๊ะคนดี
พอเอาร้องเขาจริงแล้วใจมันรัวเนอะตุกตุกตุกตุกตุกตุก

แม่ เดี๋ยวนะ อะไรกลัวว่ากล้องเครนนี่จะหล่นใส่ศีรษะแม่ใส่หัวแม่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนี่คนคุมของเราแข็งแรง

ไม่ต้องกลัวลูกกล้องเนี่ยเขาไม่ให้หล่นหรอก
ถ้าหล่นนะคนนี้โดนยึดบ้านยึดรถหมดเลยลูก เพราะกล้องตัวหนึ่งของเขาเป็นล้านเลยลูกยังไง
ร้องจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
คุณผู้ชมครับน้องโบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องโบ ร้อง
ร้อง
ได้ครับ
ได้
แม่มันกี่โมงกันแล้วเนี่ย

โบ เห็นกระโดดทีนึง

พูดไม่ออก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย

โบร้องได้แบบนี้

เพลงเมื่อกี้นะครับสาวนาสั่งแฟนนะครับ

ก้อนสูงสุดในชีวิตที่โบเคยหาได้แล้วล่ะ

มันตื้นตันเหรอมันดีใจเหรอ?

งั้นเอางี้

กับแม่ก่อนบอกแม่ตอนนี้มีเงินไปใช้หนี้แล้วนะ
แม่ ตอนนี้ตอนนี้มีเงินไปใช้หนี้แล้วเด้อ

คุณแม่หนี้สี่หมื่น
สำหรับคนหาเช้ากินค่ำ
มันยากไหมกว่าจะใช้ได้หมด

ณปัจจุบันณเวลานี้เลยนะคะ

โบทำได้นะคุณแม่

เราเองก็ภูมิใจในตัวโบค่ะโบ
เราต้องภูมิใจในตัวเองด้วยนะครับ
ถึงจะไปทำอะไรต่อได้นะครับ
เพราะว่าเราทำแต่ในสิ่งที่ดี
สิ่งที่ถูกต้องนะไม่มีอะไรผิดเลยนะที่โบทำมา
ดีมากเลยดีมากเลย
แต่เกมยังไม่จบ

วันนี้นะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ก็ต้องมาเชียร์นะครับน้องโบคนนี้นะครับ

ก็จะได้บรรลุตามเป้าหนึ่งแสนบาท
ที่น้องโบต้องการนะครับมาเชียร์เธอเยอะในคราวต่อไป
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วแล้วก็บรรยากาศอบอวนไปด้วยความใหม่
หอมกลิ่นใหม่ กันเหลือเกินนะครับ
โตขึ้นสบายตาขึ้นโอโถงขึ้น
พร้อมที่จะต้อนรับนักสู้ชีวิตทุกท่านเลยค่ะ

อย่าลืมครับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

อีกรายการนึงไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนฉากใหม่หรือเปล่า

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ก็ห่วงที่อยู่เหมือนกันนะคะ

ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่

นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ยินเรื่องนี้

เกิดอยู่ดูวันหนึ่งแล้วแบบกลับมาแล้วเขาให้ลื้อบ้านอย่างนี้
ทำไงเนี่ยโบ มองทุ่งสีทองเศร้าสวง ต้นข้าวน้อม